เมื่อวานนี้แล้วก็การรับเงินเนี่ย
ผมบอกแล้วตอนแรกเขาบอก ยี่สิบห้า ล้านใช่ไหมผมบอกแล้วมีขึ้น
บวกไปเรื่อยและนี่เป็นแค่ก้อนแรกเท่านั้นนะคะ
หลังจากนี้จะมีการบริจาคไปเรื่อย
จนคุณตูนถึงแม่สายเดี๋ยวจะมอบให้อีกครั้งหนึ่งอีก
โอ้โหจะได้อีกกี่สิบล้าน
ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้านแล้วฮะสำหรับเงินบริจาค
ดูบรรยากาศหน่อยครับเมื่อวานนี้คุณสุภาษารา
หรือว่าเอาชื่อจริงกันสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะลืมชื่อจริงนะคะ
คุณอธิวราคงมาลัยพร้อมคณะโครงการเก้าคนละเก้า
เพราะว่าเริ่มวิ่งตั้งแต่ตีสองครึ่งนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร
กลัวจะไม่ถึงกรุงเทพเป็นจุดหมายปลายทางที่ตั้งเป้าไว้

เริ่มตั้งแต่ราชบุรีเข้านครปฐม

บรรยากาศมีประชาชนมารอต้อนรับ
และบริจาคเงินสมทบเป็นจำนวนมาก
ทีนี้ช่วงสายค่ะสิบเอ็ดโมงกว่า
ตูนวิ่งมาจบเซตที่สามบริเวณ
สายออกบัตรธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทย

โดยมีส่วนราชการในนครปฐม
และนางจรีพรเทพพดุงพร

ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทเทพดุงพร
กะทิสำเร็จรูปตราชาวเกาะ

มารอมอบเงินที่จุดนี้สิบล้านบาท
หลังจากนั้นพี่ตูนรับเงินเสร็จเรียบร้อย
หยุดพักก่อนให้ทีมแพทย์ได้ตรวจเช็คอาการบาดเจ็บ

จากนครปฐมมุ่งหน้าเข้าสู่จุดสำคัญ

โอ้โหก็คนกรุงก็รอรับกันแน่นเลยนะฮะ

หลังจากนั้นนะคะช่วงเย็นและเกือบเย็นนะคะ
โมงครึ่งพี่ตูนพร้อมคณะวิ่งจบเซตที่สี่
ก็คือเข้าสู่เขตกรุงเทพมหานคร
ที่ปั๊มปตทเพชรโชคทวี

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากอทม.
ให้การต้อนรับและมอบเงินสมทบ

ซึ่งผู้ว่ากรุงเทพกล่าวชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจพี่ตูนด้วยนะคะ
บอกว่าเป็นคนที่เสียสละมากในการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
โดยกรุงเทพพร้อมสนับสนุนและอำนวยความสะดวก
พี่ตูนและคณะตลอดระยะเวลาที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร
เพราะว่าพี่ตูนสิ่งที่เขาเป็นห่วงมากที่สุดในการวิ่งเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
คือเรื่องความสะดวกของประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนตามเส้นทางที่เขาวิ่งนะคะ

น้าแอด นายยืนยงโอภากุลหรือว่าแอดคาราบาล

หรือกลุ่มชมรมสองล้อใจบุญ
มีการระดมทุนนะคะเอาทุนไม่ได้ให้เงินเปล่านะเอาไปซื้อวิวแชร์ก่อน
วิวแชร์หนึ่งร้อยสิบคันมามอบให้กับพี่ตูน
เพื่อให้พี่ตูนเอาไปแจกตามโรงพยาบาลสิบเอ็ดโรงพยาบาล

จะไปร่วมวิ่งกับพี่ตูนที่สุพรรณบุรี
ที่บ้านเกิดนะฮะของคุณตูนนะครับ

เพราะว่าวิ่งเป็นระยะทางอีกยาวไกล

เส้นทางไกลขนาดนี้ต้องเป็นคนหัวใจเหล็กจริง

ใช่ค่ะและหลังจากนั้นนะคะ
พี่ตูนและคณะเริ่มวิ่งอีกครั้ง
ในเซตสุดท้ายวิ่งนอกรอบนาฬิกานะคะใช้เส้นทางถนนบรมราชชนนี
แต่ทีนี้วิ่งขึ้นบนถนนลอยฟ้าบรมราชชนนานีวิ่งเส้นคู่ขนาน
่งหน้าเข้าสู่ถนนสิรินทรข้ามสะพานสังฮี
ผ่านถนนราชวิถีและไปถึงที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ในช่วงสี่ทุ่มวิ่งรวดเดียวเลย
เมื่อวานบรรยากาศการวิ่งกลางวันค่อนข้างจะร้อนจัดเหมือนกันนะ
ร้อนมากเหมือนกันนะครับแล้วก็พี่ตูนก็มีสีหน้าค่อนข้างจะเหนื่อยล้า
แต่พอช่วงเย็นช่วงหัวค่ำก็สบายขึ้นมาหน่อยแล้ว

แต่ว่าตลอดเส้นทางแล้วฮะสดใสตลอดเลยนะฮะ
ก่อนที่จะถึงในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ
ช่วงที่พี่ตูนวิ่งขึ้นคู่ขนานลอยฟ้าเนี่ยนะคะ
มีประชาชนเป็นพันคนเข้าแถวรออยู่พื้นที่ด้านล่าง

และคนที่ถ่ายคลิปคลิปนี้ไว้แล้วก็โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ก็คือพี่ป๊อกอิทธิพลนั่นเองนัก
นักวิ่งคู่ขวัญวิ่งร่วมกันมาตลอดแล้วก็ถ่ายให้พี่ตูนแบบนี้ตลอด

พี่ตูนก็นี่แหละค่ะกลัวเสียกำลังใจ
คือไม่ได้ไปสัมผัสไม้สัมผัสมือกัน
แต่พี่ตูนก็โบกไม้โบกมือ
แม้ว่าเราจะห่างกันแต่ใจเรามันใกล้กันเหลือเกิน

มีทั้งวงดนตรีมีทั้งกลองยาว
แห่งความสุขให้พี่ตูนได้รับทราบด้วย
ตลอดเส้นทางเขาต้อนรับกันนะคะ ใช่ครับ
พอพี่ตูนวิ่งเข้าถึงโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ได้ไปถวายพวงมาลาแด่พระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
โดยมีทหารผ่านศึกที่เขารับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล
มารอต้อนรับเหมือนกันแล้วก็ร้องเพลงเพลงเดิมที่ได้ยินตลอดเส้นทางเลย
แสงสุดท้ายนะคะ นี่ฮะมีเป็นวงมาเหมือนกันนะฮะ
จากนั้นนะคะก็ได้มากล่าวขอบคุณทุกคน
รวมระยะทางเซตสุดท้ายเนี่ยนะคะของพี่ตูนนะคะวิ่งยาวเลยทีเดียวเลย ยี่สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรปกติ